ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย

มองหน้ากันเองจนจะจกลูกตากันกินอยู่แล้ว

นี่พี่

เรียกทำไมล่ะคะคุณโรเบิร์ต
แล้วทุกคนฟังไว้ด้วยสิ่งที่ผมจะพูดวันนี้
ออกมาจากหัวใจของผู้ชายหน้าตาดีคนนี้

ผมขอเบิกเงินเดือนล่วงหน้าหกเดือน
แล้วขอลาหยุดงานอีกสามเดือน

ถ้าเจ๊ไม่เซ็นอนุมัติ
ผมจะฟ้องกรมศาสนา

หลวงตาผมเป็นเจ้าอาวาสอยู่

เจ๊ต้องปล่อยให้ผมเกิดสิ
อ้าว ผม

ไปทำธุรกิจส่วนตัวผม เช็ค อ้าวก็ธุรกิจไง ทำ อะไรธุรกิจส่วนตัว ก็ธุรกิจอะไรส่วนตัว ก็
อะไรผมอยากจะรู้อะ ก็กูบอกอยู่เนี่ยว่าธุรกิจอะไรไม่ได้

บอกทำไมอะ ไปทำธุรกิจไม่เอามึง จะทำไม ธุรกิจอะไรของพี่อะผมอยากรู้ พี่ เจ๊เจ๊ให้เขาไปเถอะมันจะแปลงร่างแล้วเจ๊

เหรอ จะไปขายอาหารทะเล

กินมาเมื่อวานเนี้ย ยังเปิดอยู่
โอ้โหปูกล้ามล่วงหมดเลย

ผมเริ่มทำธุรกิจอาหารทะเลจากการเลี้ยงกุ้ง

นี่คือตอนนี้มีลงลงทุนกุ้งแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงกุ้งแล้ว อ้าว ทำไมอะ
เพราะได้กำไรจากการเลี้ยงกุ้ง

แล้วพอได้กำไรจากปูอะ

โอ้

ที่ผมอยากทำอาหารทะเลเนี่ย

สด อ๋อแม่เราจะได้กินกุ้งพ่อเราจะได้กินกุ้ง

ถ้าอยากกินอาหารทะเลไม่ต้องทุลงทุลาย

ถ้าไม่ทำเราจะได้กินของสดได้ยังไงเจ๊
เพราะเดี๋ยวนี้อาหารทะเลมันย้อมแมวกันเยอะ

ไม่มีแมวขายที่ร้านอาหารทะเล โอ้โห แมว อ่าถ้าอยากกินอาหารทะเลเดี๋ยวเจ๊ไปที่นี่

ว่าอร่อยสดอยู่แถวสมุทรสงคราม
ร้านแดงซีฟู้ด ทำไมต้องทดลองทดสอบสมองเจ๊ด้วย เฮ้ย อยากรู้อยู่

แล้วแดงซีฟู้ดที่เจ๊พูดถึงเนี่ย
อาหารทะเลเขาสดจริงหรือเปล่า

ขึ้นมานี่อย่างนี้เลยนี่กุ้งมาอย่างนี้เลย

กุ้งกุ้งไงหนวดกุ้งไงกุ้ง
ถ้าสดจริงต้องแพงแน่เลย

บอกเลยเลยว่าสามเมนูนี้ต้องหาให้เจอว่าอะไรถูกสุด

มันรสชาติดีน้ำจิ้มก็อร่อย
บอกเลยปูกล้ามใหญ่ไข่ก็แน่นสุด

อาจะไปกินไหมเนี่ย
เจ๊ครับแล้วร้านแดงสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด

ว่าเมนูอาหารจากร้านแดงซีฟู้ดสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง หมึกผัดกระเทียม
หอยลายผัดพริกเผา
กุ้งอบเกลือจานเล็ก
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบ
ก็เข้าเฟซบุ๊กแล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ได้เปิดตัวแขกรับเชิญคนสวย

ที่พร้อมมาท้าด่วนทายราคา

ทีมงานบอกว่าให้อยู่แต่ตรงนี้ห้ามเดินไปตรงนั้นเลย

ทีมงานคนไหนเรียกมาตบปากเนี่ย

จะได้เจอโจทย์สินค้าชนิดใดจากแก๊งป่วน
วันนี้ไม่รอช้ามาสนุกกันต่อเลย

สาม ทำไมไม่ตอบ

ก็คิดในใจแล้วจะตอบทำไมล่ะ เออ

เอาไหมตอบออกมาด้วยคิดแล้วตอบออกมา

สี่ อะไรครับ โอ้ยคนอื่นเขาตอบโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะ

ทำไมไม่ตอบ ทำไมไม่ตอบ อะไร โอ้ยครู นี่เป็นอะไรมาเนี่ยฮะ ทำไมตีครูไม่มีสิทธิ์

หนูไม่มีอุปกรณ์การเรียน อ้าว ใช่ครับ
ขาดอุปกรณ์การเรียน เอาอย่าง ขาด อุปกรณ์การเรียน
ถูกที่สุด

อุปกรณ์การเรียนค่ะแอมเราก็อยู่ในวัยเรียนกันอยู่แล้ว

พี่เป๊กว่าข้อนี้คำถามคงง่ายกับแอมค่ะ
คำถามเนี่ยง่ายค่ะ แต่ ว่าคำตอบเนี่ยอาจจะยากมากสำหรับแอม ค่ะ
สมัยเด็กเนี่ยเราใช้อะไรบ้างอุปกรณ์การเรียน
ก็จะมีพวกดินสอยางลบไม้บรรทัดนะคะแล้วก็ปากกาลิควิด

ไม่รู้ว่าอุปกรณ์การเรียนที่เราเตรียมไว้เนี่ยที่เป็นคำถามของแอมจะมีอะไรบ้างนะคะ
เพราะฉะนั้นมาดูกันเลยค่ะมา
เอาล่ะขอบคุณมากนะคะ
นี่ไปขโมยของจากร้านไหนมาให้ก็ไม่รู้สินะ
แอมคะนี่คืออุปกรณ์การเรียนทั้งห้าชนิดค่ะ
ตรงหน้าพี่เป๊กเนี่ยมั่นใจเลยว่าสมัยปฐมแอมต้องเคยเรียน

ดินสอไม้แบบมีหัวยางลบข้างบน

กล่องดินสอแบบเหล็กค่ะมาพร้อมลวดลายน่ารักมาก
ตอนเด็กอยากได้มากเลยอะ
อยากได้เหมือนกัน
มีอันเล็กแล้วก็หมุนบางทีใช้มีดด้วยซ้ำ
ส่วนอันนี้ค่ะเป็นสี่ไม้ค่ะ
สีค่ะสีสันสดใสมากเลย
ส่วนอันหลังนี้ค่ะเป็นสมุดลายไทยแบบปกแข็ง
แพ็คหกเล่มไม่น่าเชื่อน้องยังมีอยู่เลยอะ
นี่ เคยใช้ด้วยเอาล่ะแอมคะ เคยเคยเห็นค่ะเคย

น้องแอมคะมาดูใกล้ได้ค่ะ
มาพินิจพิเคราะห์ดูเลยค่ะเคยซื้ออันไหนและจำราคาได้บ้างหรือเปล่า

เสียงแบบค่ำควรจากลำคอคือมีความกังวลสูงมาก
อันนี้มันถ้ามันมาแท่งเดียวเนี่ยมันต้องถูกสุดแน่นอน

น่าจะห้าบาท ไม่รู้ว่าจำไม่ได้อะ
ถ้าสมมติ ห้า บาทมาทั้งกล่องอย่างนี้ ห้า ห้า ยี่สิบห้า สองร้อยสิบ เป็นไปไม่ได้

คะต้องหาให้เจอว่าอะไรถูกสุดไปถึงแพงที่สุด
เรียงตั้งแต่ถูกสุดไปแพงสุดค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วค่ะแอมเอลสออนเริ่มค่ะ
เอาอันนี้ อันนี้น่าจะถูกสุด

ไม่เป็นไรขายาวเก้าสามทีแล้วก็ถึงแล้ว
อันนี้สอง อันนี้สาม
เหลือสามสิบวินาทีแล้วค่ะ
อยากสลับอะไรไหมคะเวลายังเหลือ

หมดเวลา กลับมา
เอาล่ะเรา

คิดว่าตรงใจเราไหมหรือว่าตอนแรกเราสับสนเบา

ระหว่างดินสอที่มาทั้งกล่องเลยเนี่ย

เพราะว่าจริงๆแล้วกบหลอดดินสอก็ไม่น่าแพง
แต่มันเป็นแนวแบบคุณหนูนิด

แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเบอร์สี่กับเบอร์ห้า

อันอื่นนี้ยังมั่นคงหมดนะคะแต่ว่าสลับที่อันนั้นด้วย

คะวันนี้คิดว่าจะคว้าแจ็คพอร์ตไปได้ไหม
คือจริงๆต้องบอกว่าราคาแค่นี้ค่ะ

แจ็คพอตอาจจะอยู่แค่เอื้อม
แต่ไม่อยากพูดเยอะอะกลัวโชว์โง่มากเลยตอนนี้
เอาล่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะงั้นเรามาดูเฉลยกันนะคะว่า
กล่องดินสอเป็นราคาตั้งต้นที่ถูกที่สุดจริงหรือเปล่า
พร้อมนะคะแอม และกล่องดินสอราคาอยู่ที่ ค่ะ

ใช่ค่ะ น้ำกลัวนี้ถูกกว่าเลยแหละถ้างั้นน่ะ
งั้นมาดูกันค่ะว่าดินสอไม้ห้าสิบแท่งตรงนี้ราคาเท่าไหร่
และราคาดินสอไม้อยู่ที่
๑๔๖บาท
โอ๊ยตายแล้วอะ
แพงกว่าที่คิดนะคะแต่เป็นเรื่องดีค่ะ
โอ้ my god

แล้วกบดินสอมันจะเป็นไปได้ไหมที่มันจะแพงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก บาท
อันนี้ก็ไม่รู้เลยแต่ว่าจากหน้าตาน่ารักมากเลยอะ
ก็เอาใจช่วยกันแล้วกันขอให้กบเหล่าดินสอนะคะแพงกว่า๑๔๖บาทค่ะ
สีหวานพาเทลมากเลยจะราคาเท่าไหร่นะมาดูกัน
ราคากบเหลาดินสออยู่ที่

ว้าวไม่ธรรมดาเลยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะ
แพงกว่าจริงด้วยสะสมเป็น หนึ่งหมื่น บาท
ว้าว ไม่ธรรมดาเลยตอนนี้มีสิทธิ์นะคะลุ้นแจ็คพอตด้วยนะคะ
เพราะว่าราคาไต่ระดับขึ้นมาเรื่อย
คะสมุดลายไทยในใจคิดไว้ว่าเท่าไหร่
สมมุติว่าคิดที่เล่มละ ยี่สิบ บาท

โอ้ย เอ็มคุยกับพี่ปะคะ

เอาล่ะถ้าไม่มั่นใจนะคะเรามาตอกย้ำด้วยความจริงกันสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
ขอให้สมุดลายไทยนะคะแพงกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ
เพื่อจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นและมีสิทธิ์ลุ้นแจ็คพอร์ตนะคะ
และราคาสมุดลายไทยอยู่ที่

เรียบร้อยค่ะ จำนวนเงินยังอยู่ที่เดิมค่ะ หนึ่งหมื่น บาท Oh my god
แต่แจ้งข่าวร้ายนิดนึงค่ะตอนนี้หมดสิทธิ์ลุ้นแจ็คพอร์ตแล้วนะคะ

ตอนนี้มาลุ้นกันค่ะกับข้อสุดท้ายขอให้แพงกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
ทำไมถึงเลือกสีไม้มาอยู่ท้ายสุดเลยคะแอม
เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าสีไม้ที่จำนวนสีเยอะขนาดนี้ค่ะ
สีเนี่ยมันน่าจะต้องเป็นราคามากสำหรับตอนเด็กๆนะคะ ค่ะ
ซึ่งดินสอนั้นห้าสิบแท่งยังราคานั้นเลย
ถูกป่ะดินสอธรรมดานะแต่ว่าอัน นี้เป็นสี่ ไม้ เลยนะ ใช่ค่ะใช เป็นสีไม้
มาลุ้นกันค่ะว่าจะสะสมเพิ่มอีกห้าพันบาทได้หรือเปล่า
กับสีไม้ตรงนี้จะต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
และสี่ไม้ราคาอยู่ที่
และสีไม้ราคาอยู่ที่
โอ้ เรียบร้อยค่ะ
เสียใจด้วยนะคะแอม เสียใจ
เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคาที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่า
อุปกรณ์การเรียนที่ราคาต่ำที่สุดในห้าชิ้นนี้คือ
กล่องดินสอราคาเจ็ดสิบเก้าบาท
และชิ้นที่ราคาสูงที่สุดคือ
เครื่องเหลาดินสอราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนั่นเอง

เพราะว่าสี่ไม้ราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะแอมก็สะสมไปไม่น้อยนะคะ
สะสมไป หนึ่งหมื่น บาท
เป็นอย่างไรจ๊ะคนสวย
จริงต้องบอกว่าราคาข้าวของมันก็ไม่ได้แพงสักเท่าไหร่นะคะค่ะ
แต่แค่ว่าตอนเด็กเราคิดว่าเฮ้ยมันแพงมากใช่

เพราะฉะนั้นน้องหนูนะคะเวลาใช้อุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ

ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ทางช่อง YouTube ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาร่วมสนุกในรายการนะคะ
สะสมไปไม่น้อยเลยหนึ่งหมื่นบาทค่ะ

คุณแอมเรียงลำดับราคาถูกไปสองตำแหน่ง
รับเงินกลับบ้านไป หนึ่งหมื่น บาทแบบสวย
ช่วงหน้ามีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป
รอจะมาท้าดวนราคาอยู่แล้วพักสักครู่เดียว

ฉันปราบผีมาแล้วทั่วราชอาณาจักรนะด้วย

อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย

อะไรอะ อาจารย์ผีผี
กระโดดขาเตี้ยเลย